เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่กันก่อนนะคะก่อนที่จะไปดูเหตุการณ์

เพลิงงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะ
ที่ใช้รถแล้วก็บันไดพาดแล้วก็ปีนขึ้นไป
เพื่อช่วยเหลือหญิงท้องแก่ที่ติดอยู่ที่ระเบียง
หอพักมีสุขพัฒนาที่ตำบลช้างม่อยค่ะ
คือที่หอพักแห่งนี้เนี่ยมันมีไฟไหม้ที่บริเวณชั้นสอง
ภายในห้องสองศูนย์เจ็ดแล้วไฟก็ห่มลุกไหม้รุนแรงมากนะคะ
มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาทำให้คนที่พักอาศัยเนี่ย
หนีตายขึ้นไปชั้นบนกันหมดแล้วก็ออกมาขอความช่วยเหลืออยู่นอกระเบียง
เพราะไม่สามารถเปิดประตูห้องได้เลยคุณผู้ชมดูควันค่ะ

มีสิทธิ์หมดสติกันได้ค่ะ
สาวท้องแก่เสื้อสีเหลืองเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เธอก็ยืนร้องขอความช่วยเหลืออยู่บริเวณริมระเบียง
ห้องเธออยู่ชั้นสามนะคะห้องสามศูนย์เจ็ด
เธอบอกว่าเธอไม่สามารถลงมาจากหอพักได้
ควันเยอะมากแล้วก็กลัวว่าถ้าเกิดออกมาเนี่ย
หายใจเอาควันเข้าไปกลัวลูกในท้องจะเป็นอันตราย
นางสาวสมสิริทองทัพเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอนอนอยู่แล้วก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้
พอมีควันเข้ามาในห้องก็รู้แล้วล่ะค่ะ
สัญญาณไฟไหม้ก็ดังขึ้นรู้เลยว่าไฟไหม้แน่นอน
ไม่รู้จะทำยังไงดีเลยออกไปนอกระเบียงก่อน

ในใจไม่ได้ห่วงตัวเองเท่าไหร่หรอก
ห่วงลูกในท้องค่ะเพราะว่าเธอท้องเนี่ยเก้าเดือนแล้วอะ
อีกไม่กี่วันก็จะได้เห็นหน้าลูกอยู่แล้วค่ะ
ลองฟังเธอเล่าเหตุการณ์ดูนะคะ แล้วเรานี่ท้องเลยใช่ไหมกี่เดือนแล้วครับ
ส่วนชาวบ้านนะคะที่เข้าไปดับไฟเป็นคนแรก

ตอนแรกไฟมันไหม้ที่หัวเตียงก่อนค่ะ
จากนั้นก็ลุกลามไปเรื่อยแล้วก็เกิดกลุ่มควันจำนวนมาก
ชาวบ้านที่พักอยู่ในหอก็ต้องพากันหนีเอาชีวิตรอด
แต่เคราะห์ดีนะคะไม่มีใครเจ็บ
หรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เลย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดไฟไหม้
แล้วก็เชิญตัวเจ้าของหอพักมาสอบสวนถึงสาเหตุที่แท้จริงด้วยค่ะ